สมุทรสงครามนะฮะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
คุณป้าเนี่ยร้องขอความเป็นธรรมกับหมอปลาแล้วก็ทางทนายความด้วย
ค่ะนะไม่ใช่เรื่องลี้ลับอาถรรพ์อะไรนะฮะ
แต่ป้าเนี่ยบอกว่าหลานสาวสองคนมีหลานสาวอยู่สองคนเป็นผู้หญิงนะ
ถูกเจ้าอาวาสวัดดังในพื้นที่ล่วงละเมิดทางเพศทั้งคู่อืม

นี่ฮะเขาบอกถ่ายโครงถ่ายคลิปเอาไว้
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะ
คือท่านเจ้าวาดเนี่ยก็ออกมาชี้แจงแล้ว
ชี้แจงถึงขั้นที่ว่าเอาอย่างนี้เพื่อความบริสุทธิ์ใจเนี่ย
เจ้าอาวาสขอโชว์อวัยวะเพศให้กับหมอปลาหรือว่านักข่าวดูเลยก็แล้วกัน
คือมันมีที่มาเพราะว่าเหมือนกับทางผู้เสียหายบอกว่า
อย่าปฏิเสธนะเพราะเด็กเนี่ยเขาจำได้หมดคนที่ทำกับเขาเนี่ย
มีตำหนิรูปภัณฑ์ตรงไหนอะไรยังไง
เจ้าวาดเลยบอกอะงั้นเดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้
ป้าของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีนะอีกคนนึงเป็นหลานสาวอายุสิบแปดปี
ป้าพามาร้องขอความเป็นธรรมกับหมอปลากับทนายโนบิด้วยกับเสียเปียด้วย
ป้าบอกว่าหลานสาวสองคนถูกเจ้าอาวาสวัด
ซึ่งเป็นเจ้าคณะตำบลวัดดังด้วยในจังหวัดสมุทรสงคราม
ล่วงละเมิดทางเพศ โดยเด็กหญิงวัยสิบสี่เนี่ย
ป้าบอกว่าถูกล่วงละเมิดถึงขั้นเอาอวัยวเพศสอดใส่จนสำเร็จความไข้
ถูกกระทำตั้งแต่ปีหกหนึ่งตอนนั้นอายุเพิ่งสิบเอ็ดตอนนี้อายุสิบสี่
ส่วนอีกคนนึงถูกใช้นิ้วสอดใส่ตั้งแต่ปี๕๘
ตอนนั้นอายุแค่สิบสองตอนนี้อายุสิบแปดแล้ว
โดยหญิงสาว น้องสองคนเนี่ยคนที่เป็นพี่นะ
คนที่เป็นพี่สาวเนี่ยที่อายุสิบแปดปัจจุบันเนี่ยเล่าเรื่องราวบอกว่าอย่างนี้ฮะ
บอกว่าเมื่อปีห้าแปดนะครับเจ้าอาวาสวัดคนนี้ ติดต่อเธอนะ
ว่าจ้างเธอกับน้องสาวบอกให้มาช่วยงานที่วัดหน่อย
เดี๋ยวให้ค่าจ้างวันละร้อยสองร้อยบาท
วันหนึ่งขณะที่เธอไปทำงานให้วัดกำลังล้างจานอยู่
อยู่ดีเจ้าวาดเดินมาจับหน้าอกมาล้วงหน้าอกแล้วจับอวัยวะเพศด้วย
น้องบอกตอนนั้นตกใจมากแต่ไม่รู้จะทำยังไง
ก็เอาเรื่องนี้ไปบอกแม่แต่ตอนนั้นแม่ก็ไม่เชื่อ
คือแม่ป่วยติดเตียงอยู่ตอนนี้แม่เสียชีวิตแล้วอยู่กับป้า
จนกระทั่งไม่ไหวนะถูกล่วงละเมิดทุกครั้งเวลาไปวัด
ตัดสินใจหนีออกมาจากวัดไม่ทำงานให้วัดแล้ว
ตั้งแต่ปีหกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปีห้าแปด
จากนั้นเดือนตุลาปีหกสี่น้องบอกน้องกลับมาที่วัดอีกครั้ง
เพื่อช่วยน้องสาวที่ยังทำงานที่วัดอยู่
เพื่อแลกกับรายได้วันละร้อยสองร้อย
เจ้าอาวาสเห็นกลับมาล่วงละเมิดเหมือนเดิม
พฤศจิกายนน้องบอกน้องเปิดใจคุยกับน้องสาว
ทำให้รู้ว่าเอ้านี่เราไม่ได้โดนคนเดียว
น้องสาวเราก็โดนแล้วโดนหนักกว่าเราอีก
เราถูกจับถูกล้วงถูกล่วงละเมิดลักษณะอาณาจารย์
แต่น้องเนี่ยถูกข่มขืนเลย
เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้เธอกับน้องสาวตัดสินใจเอาเรื่องไปแจ้งความนะฮะ
ที่สพเมืองสมุทรสงครามซึ่งน้องบอกว่าคดีมันยังไม่คืบหน้า
ก็เลยกังวลใจมากเลยมาขอความเป็นธรรม
จับตอนหนูเผลอๆอะ ใช่ แล้ว พอจะพูดรายละเอียดไหมว่ามันจับอะไรยังไงมีอะไรยังไงกับกับตัวเฉพาะตัวหนู ก็คือแบบว่ายังไงอะหนูก็เสีย แล้วหนูก็อายด้วยที่อะไรเจออะไรอย่างเงี้ย

นานแล้วค่ะ นาน
ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วน้องมีหลักฐานอะไรบ้าง
ที่ถึงขั้นถูกข่มขืนกระทำชำเลาเลยเนี่ยค่ะน้องบอกว่าน้องมีคลิปเสียงของเจ้าอาวาสนะครับ
เป็นเหตุการณ์ในคืนวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน

เป็นคลิปเสียงตอนไปคุยกับเจ้าอาวาสนะ
ตอนที่พี่สาวเนี่ยเขารู้เรื่องว่า

แล้วก็มีอีกคลิปนะครับเป็นการโต้เถียง
ระหว่างน้องผู้เสียหายกับเจ้าวาด
เนื่องจากเจ้าวาดเนี่ยเคยจับหน้าอกน้อง
ล้วงอวัยวเพศน้องเจ้าวาดบอกว่า

ก็ท้าถึงขั้นบอกว่าให้ไปตรวจภายในกัน
นะเดี๋ยวลองฟังดูกันแล้วกันนะฮะ หนูคิดว่าน้องหนูไม่โกหกแน่นอน ให้ให้น้องหนูไปตรวจภายในก็เลยได้ เอา ก็ตรวจภายในก็ไปตรวจสิครับเนี่ยให้ไปตรวจสิว่า จะได้รู้ไปเลยว่าใครตรวจจริงน้องหนูใครทำอะไรกับน้องหนู เออดีอย่างนั้นนะกูชอบคำพูดอันนี้ กูชอบกูชอบ
พูดอันนี้ เออเออกูชอบคำพูดอันนี้ เออ กูเคยร่วมประเวณีกับมึงเหรอ เคยไหม รู้ไปเลยว่าใครทำกับน้องหนูอย่างนั้น หนูคิดว่าหนูโดนคนเดียว น้องหนูก็โดนด้วย อืมตา
หลวงกับ

ผิดถามแมวดิ อะไม่ผิดผิดอะไรผิดสังฆา ทิเศษ เออสังฆผิดเพราะตา ก็เป็นพระ ล้วงไม่ผิดนะครับล้วงไม่ผิดครับล้วงผิดล้วงผิดไหม สังฆาทิเศษอ่า ไม่
เสร็จ และอาจารย์เป็นระดับเจ้าอาวาสนะ
เอาเป็นว่าเด็กสองคนนี้เนี่ยเขาไปแจ้งความไว้แล้ว

แต่น้องเขาบอกว่าคดีมันไม่ค่อยคืบหน้า

เป็นธรรมมายังหมอปลาทนายโนบิแล้วก็เสียเปียด้วย
วันนี้หมอปลาก็เอาเรื่องเนี่ยไปปรึกษากับทางสำนักพุทธของสมุทรสงครามนะฮะ
แล้วก็มาที่วัดนะครับท่านผู้ชมครับวัดบางจะเกรงนะฮะ
ทางสำนักพุทธก็มาด้วยนะครับเพื่อจะมาสอบถามข้อเท็จจริง
กับทางเจ้าวาดวัดที่ถูกกล่าวหาก็ต้องฟังเจ้าอาวาสเขาด้วยนะ
ว่าตกลงมันเท็จจริงยังไงนะครับเจ้าวาดบอกว่าขอชี้แจงหน่อย
เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความจริงนะ แต่เจ้าอาวาสถูกใส่ร้ายจากพระลูกวัด
เจ้าวาดยอมรับว่าเลี้ยงดูเด็กทั้งสองคนเนี่ยเด็กผู้หญิงสองคนนี้
เลี้ยงดูมานาน เคยแตะเนื้อต้องตัวบ้างเป็นบางเวลา
แต่ไม่ใช่การล่วงละเมิดทางเพศ ไม่ใช่ไม่จริงอย่างแน่นอน
ส่วนทำไมถึงถูกใส่ร้ายเจ้าวาดบอกว่าอัตมาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมถึงถูกใส่ร้าย คือระหว่างที่เจ้าวาดชี้แจงอยู่กับนักข่าวนะครับ
คุณผู้ชมครับน้องผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
พอได้ฟังเนี่ยเดินเข้ามาบอกเลยบอกว่าเจ้าวาดโกหก
อย่างน้องคนที่เป็นน้องสาวเนี่ยที่อายุสิบสี่ปัจจุบันเนี่ย
แล้วถูกถึงขั้นข่มขืนเนี่ยบอกว่าอย่ามาโกหกเลย
หนูเนี่ยจำได้แม้กระทั่งอวัยวเพศของเจ้าวาดเลยนะ

รู้ก็บอกมาถูกตำหนิที่ไหน
นั่นละคนที่จะจะจะสืบพันธุ์ก็ต้องเห็น ใช่ไหม คือไอ้น้องคนนี้บอกว่า ไอ้น้องคนนี้บอกว่า
ก็หลักฐานคำพูดของเด็กนี่
ยังไงก็ต้องสืบดูว่าเด็กเนี่ยมันอะไร
ก็พูดไปก็พูดไปสิเห็นเอาไว้ว่าเพศ

โอ้โหนี่ฮะ ดูสิคะ

นะ โอ้อายุท่าน

เอาอย่างนี้พอเด็กเขาบอกว่าอย่ามาโกหกเลย
จำได้ถึงขั้นเรื่องของอวัยวะเพศเจ้าวาดมีตำหนิแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย

เพื่อความบริสุทธิ์ใจนะ
อัตมาขอเชิญหมอปลาแล้วก็ทนายโนบิด้วย
และผู้สื่อข่าวที่เป็นผู้ชายด้วย

ที่เด็กบอกว่ามีตำหนิแบบนั้นแบบนี้ใช่ไหม
มาดูอวัยวเพศของอัตมาเลยว่ามันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า

หมอปลาก็เป็นคนเข้าไปดูนะครับ
หลังจากพิสูจน์หลักฐานกันเรียบร้อย
หมอปลาออกมาบอกว่าเท่าที่ดูเนี่ย
อวัยวเพศของเจ้าวาดมันมีลักษณะเหมือนกับ
การฝังมุกอยู่ที่ปลายอวัยวเพศ
อดคล้องกับข้อมูลของผู้เสียหายที่บอก
ว่ามันมีตำหนิแบบไหนยังไงเขาถึงจำได้
แต่เจ้าอาวาสบอกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่การฝังมุกมันคือก้อนไขมัน
ตำหนิที่เขาพูดถึงกันมีหรือไม่มีฮะ
นี่ฮะมันก็คือเป็นปุ่มคล้ายมุกใช่ไหม
คนฝั่งมุกตามที่น้องเคยสัมภาษณ์
ตอนนั้นอยู่ที่ปลายอวัยวะเพศที่ตรงที่หนังหุ้มอะครับ

ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ในวัดชาวบ้านในพื้นที่ เขาก็มีความเห็นกันเป็นสองฝ่ายนะฮะ ฝั่งที่ไม่เชื่อเรื่องนี้ก็มี ฝั่งที่เชื่อก็มี นะ นี่ถึงขั้นชาวบ้านนี่ปะทะคารมกันก็มี อืม ค่ะ
ตำรวจสพเมืองสมุทรสงครามที่มาด้วย
วันนี้ต้องเป็นคนกลางในการห้ามศึกเลยนะฮะ
ส่วนเรื่องทางคดีความนะครับพนักงานสอบสวนบอกว่า
หลังจากที่เด็กผู้เสียหายมาแจ้งความ
ตำรวจไม่ได้เพิกเฉยละเลยนะครับ
ได้รวบรวมพยานหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
แล้วจะแจ้งข้อหากับเจ้าอาวาส
ก็คือล่วงละเมิดทางเพศและพรากผู้เยาว์

ก่อนที่เจ้าอาวาสเนี่ยจะประกันตัวออกมาในการต่อสู้คดี
หมอปลาได้พาผู้เสียหายไปพบเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามด้วย

ซึ่งท่านเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามบอกว่า
กระบวนการทางสงฆ์เนี่ยค่อนข้างจะละเอียดอ่อน
มีลำดับขั้นตอนเยอะพอสมควร
เพราะขั้นตอนแรกเนี่ยต้องมีการ ร้องเรียนผ่านทางเจ้าคณะอำเภอมาก่อน
ก่อนจะมาถึงจังหวัดให้อำเภอส่งเรื่องมาจังหวัด

แล้วจะส่งเรื่องกลับไปให้เจ้าคณะอำเภอเป็นคนจัดการพระในสังกัด
ซึ่งจะข้ามขั้นตอนเนี่ยไม่ได้

แต่เมื่อผู้เสียหายมาร้องขอความเป็นธรรม
ได้ให้เขียนหนังสือเป็นลายลักษณอักษรแล้วก็แนบหลักฐานเอาไว้
ถือว่าเป็นการมาร้องเรียนเรื่องนี้กับเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม
โดยตรงท่านเจ้าคณะจังหวัดบอกว่า
เดี๋ยวจะเร่งกระบวนการทางสงฆ์ตรงนี้ให้ ค่ะ

แจ้งข้อหากับเจ้าวาดไปแล้ว

ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการประกันตัวออกมาต่อสู้คดี
อืม คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยอะ โอ้โห